คุณผู้ชมคะหนึ่งทวีตกระเพื่อมหลายอย่างในวงการการเมืองค่ะ
ทวิตข้อความของคุณทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
คือก่อนหน้านี้ก็มีการทวิตข้อความอยู่เป็นระยะ
อย่างที่เราเห็นเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมา
วันแรงงานใช่ไหมคะที่คุณอุ้งอิ๊งคลอดลูกเป็นหลานคนที่เจ็ดของคุณทักษิณ
ก็ทวิตไปแล้วรอบนึงบอกว่าอยากกลับบ้านอยากกลับมาเลี้ยงหลาน
แต่วันนี้สิ่งที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วมิ้วเองมองว่ามันเด็ดดอกไม้
สะเทือนถึงดวงดาวจริงนะเพราะมันโค้งสุดท้ายของการหาเสียงเลือกตั้งแล้วด้วย
วันนี้ที่ทวีตก็คือข้อความเหมือนเดิมว่าอยากกลับบ้านอยากกลับเมืองไทย
ผมขออนุญาตอีกครั้งผมตัดสินใจแล้วว่าจะกลับบ้าน
เลี้ยงหลานภายในเดือนกรกฎาคมนี้ก่อนวันเกิดผมครับ
ขออนุญาตนะครับเกือบสิบเจ็ดปีแล้วที่ต้องพลัดพรากจากครอบครัว

คุณผู้ชมคะขีดเส้นใต้เอาไว้เลย
ภายในเดือนกรกฎาคมนี้ก่อนวันเกิด
คุณทักษิณเนี่ยเกิดวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ปีนี้จะอายุครบเจ็ดสิบสี่ปี
หมายความว่าทวิตนี้มันชัดเจนกว่าทุกครั้ง

แต่หลังจากทวิตนี้เนี่ยนะคะผ่านไปสักสองชั่วโมง
มีมาอีกหนึ่งข้อความเหมือนคล้ายกับขยายความเพิ่มเติม
มีข้อความว่านี่ขึ้นมาเลยค่ะ
ไม่ต้องกังวลว่าผมจะเป็นภาระพักเพื่อไทย
ผมจะเข้าสู่กระบวนการกฎหมาย
แล้ววันที่ผมกลับยังเป็นช่วงรัฐบาลรักษาการของพลเอกประยุทธ์อยู่
ทั้งหมดคือการตัดสินใจของผมเองด้วยความรักผูกพันกับครอบครัว
แผ่นดินเกิดและเจ้านายของเรา

แต่แหมมันกระเพื่อมจริงมันเกิดคำถามเยอะนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวค่อยไล่เรียงกันไปนะคะ
คือนักข่าวไปถามพลเอกประยุทธ์
นักข่าวไปถามอาจารย์วิศนุรองนายกด่านกฎหมายไปถามหลายมุมเลยอะค่ะ
แต่ย้อนไปหน่อยเหมือนที่มิ้วเกริ่นไว้ว่าจริงแล้ววันแรงงานหนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมา
ก็วันที่คุณอุ้งอิ๊งแพทองทันคลอดลูกนะคะลูกชาย
คุณทักษิณก็โพสต์เนี่ยโพสต์นี้คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะ
หลานคนที่เจ็ดผมจะเจ็ดสิบสี่แล้วผมอยากกลับบ้านไปเลี้ยงหลาน
อันนี้ก็เหมือนเกริ่นปูทางมาก่อนจนมาถึงทวีตข้อความล่าสุดในวันนี้
แต่ทีมข่าวการเมืองไทยรัฐทีวีย้อนไปมากกว่านั้นคุณผู้ชมค่ะ
ทีมข่าวการเมืองไทยรัฐทีวีต้องขอบอกคุณผู้ชมว่า
การที่คุณทักษิณเกริ่นหรือพูดว่าอยากกลับบ้าน
อยากกลับเมืองไทยเนี่ย มันหลายครั้งมากนะ
ทีมข่าวของ เรานับนับดู เลยนะคะ ยี่สิบ ครั้งคุณผู้ชมคือเราคนไข้มีสิบกว่าคนนะ เป็นโควิด สิบเก้า
เดี๋ยวย้อนไปดูค่ะถ้านับตั้งแต่คุณทักษิณไปต่างประเทศ
แล้วก็ไม่ได้กลับมาใช่ไหมคะก็คือสิบกันยายนสองพันห้า
ปฏิบัติภารกิจต่างประเทศ
จน สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก็มีรัฐประหาร

เดินทางกลับมาเมืองไทยหลังรัฐประหาร
แล้วมีเรื่องราวของการกราบแผ่นดินนะคะ
อันนั้นเป็นช็อตเด็ดเลยคุณผู้ชมน่าจะจำได้
กรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดขอกลับไทย
บอกว่าจะกลับมาดูโอลิมปิกที่ปากกิง
มีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสองวีดีโอคอลมา
ถ้าวันไหนเสียงปืนแตกจะนำประชาชนเดินเข้ากรุงเทพ
กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าปล่อยวีดีโอว่า
ให้อภัยศัตรูอยากกลับบ้านเพราะสงสารคุณหญิงพจมานค่ะ
มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เปิดใจกับสื่อญี่ปุ่น
บอกอยากกลับไทยหลังเลือกตั้งพร้อมรับโทษจำคุก

และที่จดจำได้ดีที่สุดหนีไม่พ้นคนนี้นะคะ
คุณจตุพรพรมพันธ์แก่นนำคณะหลอมรวมประชาชน
ก็เนี่ยค่ะก็รวมเอาไว้ยี่สิบเจ็ดมีนาคมที่ผ่านมาคือสิบแปดครั้ง
ถ้ารวมกับหนึ่งพฤษภาคมและวันนี้อีกสองครั้ง
คือนับทีมข่าวของเรานับทุกครั้งรวมแล้วยี่สิบครั้งแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ อย่างที่ผม บอกกันมาตั้งแต่ ต้นว่า
ทุกอย่างมันคือกลยุทธ์หมด
การพูดครั้งที่สิบเจ็ดของนายกทักษิณถ้านับเมื่อวานด้วยอาจจะครั้งที่สิบแปด
จากบอกว่ากลับภายในปีนี้ ไม่มีการนิรโทษกรรม

แต่พอสัมภาษณ์ครั้งที่สอง จะกลับวันใดวันหนึ่ง
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปค่ะว่าแหมมันก็เกิดแรงกระเพื่อมเยอะจริงนะคะ
นักข่าวไปถามพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี อย่างที่ ผมบอกกันมาตั้งแต่ต
ถามหลายอย่างมากมีดิวลลับอะไรกันหรือเปล่า
แล้วเห็นทวิตหรือยังเห็นข้อความนี้หรือยัง
พลเอกประยุทธ์ตอบกลับว่ายังไงลองฟังดู
ค่ะ แล้วส่งมาทางไหนทางอากาศเหรอ ผมไม่ได้รับ ไม่ได้รับคลื่นตัวนี้กลับมา
การที่เขาส่งสัญญาณแบบนี้ค่ะเหมือนเขามั่นใจว่าเขาจะกลับมาได้ค่ะ
ท่านนายกค่ะ กระบวนการยุติธรรม
คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีก็ถูกถามค่ะ
ตอบมาว่าไม่ขอแสดงความคิดเห็นให้ไปถามคนที่เกี่ยวข้อง
อย่ามาถามผมผมไม่เกี่ยว
ตามกฎหมายทุกคนมีสิทธิ์ตามกฎหมายอยู่แล้วนะครับ
ถามผมไม่ได้ ไม่มีความเห็น
ไปถามให้เพิ่มค่ะเลขาธิการพักเพื่อไทย
นายประเสริฐจันทรรวงทองจะตอบว่ายังไงลองฟังดูค่ะ เป็นเรื่องส่วนตัวของท่าน
เมื่อเช้านี้เนี่ย เป็นเรื่องส่วนตัวของท่านนะครับ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อไทยนะครับ ผมผมเข้าใจนะผมว่าความรู้สึกของท่านคนที่จาก จากบ้านนะครับเป็นระยะเวลาร่วม ยี่สิบ ปีนี่ย่อมมีความ
และผูกพันกับประเทศก็ดีนะครับกับครอบครัวก็ดี เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นการตัดสินใจของท่านเองนะครับ ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อไทย และ คนนี้สำคัญค่ะ อาจารย์ วิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี เรียนอย่างนี้นะครับ ว่าการ โพสต์ เมื่อเช้า นี้เนี่ย
ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมาย
ซึ่งรองนายกวิศนุบอกว่าการที่คุณทักษิณจะกลับมา
คดีไหนที่สารตัดสินไปแล้ว
คดีไหนที่สารลงโทษจำคุกเมื่อคุณทักษิณกลับมา
นี้ ท่าน เป็น นโยบายสมัย ของท่านแต่ว่ายังไม่ได้มีการ ที่ท่านรัฐมนตรียุติธรรมคนก่อนท่านเคยไปให้ข่าวว่าท่านกำลังจะมีความคิดเรื่อง house arrest คำว่า house arrest หมายถึงประกาศให้มีการควบคุมตัวก็จะต้อง เข้า คุกสถานเดียว
ก็ได้ที่ไม่จำเป็นต้องเป็นเรือนจำโดยประกาศให้เป็นเสมือนหนึ่งที่รัฐเป็นเรือนจำเนี่ยอันเนี้ยท่านเป็นนโยบายสมัยของท่านแต่ว่ายังไม่ได้มีการดำเนินการอะไรเป็นรูปธรรมมันจึงยังไม่มี
เข้าสู่สถานควบคุมทางราชการคือเรือนจำ เรือนจำก่อน คุมที่บ้านไม่ได้ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวมิวขอให้ข้อมูลคุณผู้ชมเพิ่มอีกนิดเดียวค่ะ
ก็คือถ้าคุณทักษิณจะกลับมาจริงเนี่ยนะคะ

มีคดีอะไรที่สารตัดสินไปแล้วบ้าง

คุณทักษิณมีคดีที่ยังไม่หมดอายุความอยู่สามคดีนะคะ
คดีที่หนึ่งก็คือให้นอมินีถือหุ้นบริษัท
อันนี้คือโทษจำคุกห้าปีไม่รอลงอาญานะคะ
คดีที่สองค่ะทุจริตโครงการออกสลากพิเศษแบบเลขท้าย

จำคุกสองปีไม่รอลงอาญาค่ะ
คดีที่สามคดีให้ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย
ให้แก่รัฐบาลสหภาพพม่าหรือเมียนมาเนี่ยนะคะ
อันนี้คือโทษจำคุกสามปีแล้วก็ไม่รอลงอาญาด้วยค่ะ
ส่วนคดีทุจริตการจัดซื้อที่ดินย่านรัชดาพิเศษ
หมดอายุความไปแล้วนะคะ